มีสามภาษา เปลี่ยนไปดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับ

หรือเมืองที่ระบาดในประเทศจีน

เป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่
เชิญเดินมานั่งตรงนี้ได้เลยครับ

กับแพทย์ผ่านวิดีโอคอลให้
เพื่อปรึกษาได้ทันทีครับ
如果您有咳嗽、喉咙痛或者可疑的症状，请您告诉我。 อันนี้ก็คือกำลังจะติดต่อคุณหมอ
แล้วก็เดี๋ยวว่าคุณหมอก็จะคุยผ่านมา น้องนี่เป็นคุณหมอ